สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะหลายคนถามเข้ามานะคะว่าจะวางแผนไปเที่ยวอย่างไรดีเอ๊ะ
ฝนหยุดตกหรือยังนะคะ ตอบเลยค่ะว่ายังค่ะ เพราะว่าปีนี้ประเทศไทยของเราเผชิญกับปรากฏการณ์ลานีญานะคะทำให้มีฝนตกในช่วงฤดูหนาวค่ะ
หนำซ้ำเนี่ยอาจจะต้องเจออิทธิพลของพายุอีก สอง ลูกหลังจากนี้ค่ะ นั่นก็คือพายุเอตาวนะคะ กับพายุหว่ามก๋อค่ะคุณผู้ชม ที่จะพัดเข้ามาสลายตัวบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ
เอเต้าเนี่ยจะส่งผลกระทบก่อนพายุหวามกอนะคะพายุหวามกอจะส่งผลกระทบในครึ่งหลังของเดือนนี้เป็นต้นไปค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องบริเวณอีสานนะคะอาจจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักกลางฤดูหนาวอีกรอบค่ะในระยะนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมระยะนี้นะคะหลายประเทศของโลกก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ในฤดูหนาวเนี่ยอินเดียค่ะต้องเผชิญกับมลพิษอย่างหนักตลอดทุกๆ ปีเลยนะคะ โดยเฉพาะในกรุงนิวเดลีค่ะ
นอกจากมลพิษเนี่ยจะเกิดจากควันรถยนต์ที่วิ่งอยู่แล้วนะคะ ยังเกิดจากการแผ้วถางพื้นที่ทำการเกษตรด้วย และลมหนาวค่ะคุณผู้ชมเป็นลมที่กดตัวจมตัวนะคะทำหน้าที่เหมือนเป็นฝาค่ะที่กดมลพิษเอาไว้นั่นเอง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ